ผลงานเข้าประกวดชิงรางวัล
กี้เมื่อกี้เมื่อกี้เฮียทักว่าอะไรนะ
ร้อมสะสมสแตมป์ลุ้นรางวัลมากมาย
ขอบคุณสไตล์รุ่นรับวันมาก
แมนมูฟวี่ในประเทศไทย
ร่วมชมโมเสกเลโก้พระบร
รูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหา

จะแสดงผลงานเลโก้
การพระราชดำริ
ขอบคุณสไตล์รุ่นรับวันมาก
เวิร์กช็อปจากพี่ๆ Model Builder